ทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าไม่ทันแล้วก็คนที่
อุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดด้วยว่าเงื่อนไข
มีอะไรบ้างผมรวบรวมมาให้ในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกก่อนเลยครับใครที่มีลูกเล็กแรกคลอด

เพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดผ่านแอปพลิเคชันได้แล้ว
เพิ่มช่องทางเพื่อให้ผู้ปกครองสามารถเข้าถึงสิทธิ
และให้บริการอย่างรวดเร็วและประหยัดเวลา
จากเดิมที่ต้องไปรับเงินที่สำนักงานเขตอบตหรือเทศบาลครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปนะคุณผู้ชม สิบหก กันยายน
ผู้ปกครองไปลงทะเบียนผ่านแอปได้เลยแอปชื่อเงินเด็กครับ
ซึ่งผู้ปกครองที่เข้าเกณฑ์รับสิทธิ์เนี่ยต้องเป็นผู้เลี้ยงดูเด็กแรกเกิด

เป็นครอบครัวที่มีรายได้น้อยไม่เกิน หนึ่งแสนบาทต่อคนต่อปี
และเป็นเด็กแรกเกิดถึงอายุไม่เกินหกปี
หรือถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยโทรไปได้เลยเขามีเบอร์ให้
ศูนย์ช่วยเหลือสังคมของพมโทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ส่วนใครลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสห้าไม่ทัน
ต้องรู้แล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลย
เพราะผู้ที่ลงทะเบียนได้แต่ไม่ยอมเปิดใช้สิทธิ์ครั้งแรก
ภายใน สิบสี่ กันยาที่ผ่านมา มีจำนวน สามล้านเจ็ดหมื่น คน
ทางกระทรวงการคลังครับเตรียมนำสิทธิ์ทั้งหมดนี้
มาให้ลงทะเบียนใหม่เร็วๆนี้เดี๋ยวคอยติดตามกันนะ
และตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นมาครับ
มาดูยอดใช้จ่ายยอดใช้จ่ายซะหน่อยนะ
ยอดใช้จ่ายตอนนี้ สองหมื่น ล้านสามร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทครับ
โดยใช้จ่ายที่ร้านอาหารและเครื่องดื่ม เจ็ดพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาท
ร้านค้าทั่วไป หกพันหกร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท
ร้านธงฟ้า สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท
มียอดใช้จ่ายถึง หกร้อยห้าสิบสี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ
และใครที่ใช้บริการรถไฟสายใต้และตะวันออกเฉียงเหนือก็ต้องรู้ไว้

การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรอฟท.
จะกลับมาให้บริการเดินรถสายใต้กรุงเทพยาลากรุงเทพ

และสายตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างประเทศ
หนองคายท่านาแล้งสปปลาวหนองคายจำนวนสี่ขบวน
เหตุผลที่กลับมาให้บริการทั้งสองสายอีกครั้ง
เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มันคลี่คลายลงแล้ว
และฝ่ายการช่างกลได้ซ่อมบำรุงตู้โดยสารให้เพียงพอ
กับความต้องการเดินรถในปัจจุบันครับ
ก็เลยมีการทยอยปรับเพิ่มการเดินรถ
ในเส้นทางต่างให้สอดคล้องกับความต้องการของประชาชน

ในประเทศที่กำลังฟื้นตัวด้วยครับ